จะชัดเจนพอสมควร ที่สามารถจะชี้แจง ถึงทั้งผลการปฏิบัติ และนะครับน้องๆส่วนหนึ่งที่ทำงานโดยจริงก็จะอธิบายถึงขั้นตอนวิธีการทำงานของเรา ในการนำสู่การพิสูจน์พยานหลักฐานต่างๆได้ครับ
ผมขอสรุปตัวเลขแรกก่อนนะครับว่าในรอบ สอง เดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ สอง กุมภาจนถึงวันที่ แปด นั้น
การปฏิบัติงานของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ร่วมกับหน่วยปฏิบัติทุกหน่วยนั้น
เรามีการจับกุม ผู้ต้องหาเกี่ยวกับการจำหน่ายหน้ากากอนามัยและเวชภัณฑ์ไปทั้งสิ้น สามร้อยยี่สิบแปด รายนะครับ
เป็นหน้าร้าน สองร้อยสามสิบแปด ที่เหลือก็เป็นออนไลน์แล้วก็สายรับแจ้ง ได้ตัวหน้ากากอนามัยนั้นสองล้านห้าแสนชิ้น
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผู้การปคบก็ชี้แจงว่าหลายส่วนนั้น ได้ มีที่เขาเรียกผู้ต้องหาได้ยินยอมที่จะ ให้เป็นของหลวง
เราก็นำส่ง เจ้าที่ทางบริกรทางสาธารณสุขนะครับหรือบางส่วนก็ศาลสั่งริบ
พอริบแล้วแล้วก็แจกจ่ายให้บุคลากรสาธารณสุขต่อนะครับ
มีเครื่องวัดอุณหภูมิด้วยครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เครื่อง เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แปดหมื่น กว่าลิตร
ชุดเครื่องตรวจ ห้าหมื่น กว่า รวมมูลค่าทั้งหมด สอง เดือนที่เรา ได้ดำเนินการนั้น เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทเศษ นะครับ มูลค่าความเสียหาย
ก็นำเรียนว่าตรงนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านผู้บัญชาการแห่งชาตินั้น ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
แล้วก็กำชับให้ทุกหน่วยได้ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะให้เจ้าที่ในแต่ละส่วนนั้นได้เล่าให้พวกเราได้ฟังถึง ความ ขั้นตอนการเป็นไป
นับตั้งแต่จุดศูนย์จนกระทั่งถึงวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ
ที่สี่นะครับเป็น กรณีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับมาร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับนายอานนท์วัฒน์วรเมธชยางกูลกรณีที่ไปทำการล่อซื้อ หน้ากากอนามัยแล้วเนี่ยครับไม่ได้
ไม่ได้สินค้านะครับ ก็เลยมาร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีในความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะ
อันเป็นเท็จนะครับคือเขาทำเพื่อหวังให้ลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อหน้ากากอนามัยนะครับ
โดยนำผู้มีชื่อเสียงนะครับมาประกอบการโพสต์ ครับซึ่งซึ่งส่วนนี้ในส่วน ในส่วนพนักงานสอบสวนก็ ใกล้
ว่ามีการซื้อขายหน้ากากอนามัย
ก็มีมูลความเป็นจริงว่ามีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ
ซึ่งเราได้มีการทำการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็พบว่าไปเกี่ยวโยงกับนายพันยศ
อัครอมรพงศ์นะครับ ประธานยุทธศาสตร์ พรรคพลาดอนภาพนะครับ
ซึ่งได้มอบหมายให้ทางกองบังคับการปราบปราม
ทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ
ขณะนี้เราอยู่ระหว่างการสืบสวนว่าแหม่มโพธิ์ดำคือใครเท่านั้นนะครับ
คดีที่สามนะครับ อธิบดีกรมการค้าภายในขณะนี้เนี่ยก็ได้มอบผู้แทนเนี่ย
มาถอนคำร้องทุกข์ว่าเป็นความผิดส่วนตัวนะเป็นความผิดอันยอมความได้
คดีตามข้อสี่คดีตามข้อสี่นะครับ ที่มีการมาร้องทุกข์นายอานนท์วัฒน์นะครั
ขณะนี้ตำรวจเราเองครับตำรวจเราเองเนี่ยนะครับนอกจากที่คุณอัจฉริยะได้มาร้องทุกข์ในความผิดคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย
ในส่วนตำรวจเราเองนะครับ ซึ่งซึ่งก็ประกอบด้วยหลาย ๆ หน่วย
นะครับ ได้มีการ ไปสืบสวนนะครับแล้วก็ไป ล่อซื้อนะครับไปล่อซื้อหน้ากากอนามัย
นะครับจาก คุณ อานนท์วัฒน์นะครับแล้วก็มีการสามารถที่ที่จะจับกลุ่มได้นะครับ
โดยร่วมกันหลายๆหน่วยนะครับ ไม่ว่าปคบนะครับตมกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
ก็มีการบูรณาการเนี่ยร่วมกันล่อซื้อแล้วก็ไปจับกลุ่มนายอานนท์วัฒน์นะครับ
ดำเนินคดี นะครับ ซึ่งจากการสอบสวน ปากคำนายอานนท์วัฒน์เนี่ยนะครับ
ก็ให้การรับสารภาพนะครับว่า ได้ร่วมกันขายหน้ากากอนามัย
ให้กับนายพันยศนะครับ โดยได้รับส่วนแบ่ง ชิ้นละสิบสตางค์นะครับ
ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนก็ได้มีการ ไปขออนุมัติ
จับกุมนะครับนายพันยศนะครับ แล้วก็มีการจับกุมตัวนายพันยศเนี่ย
ดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นอกจากนี้นะครับในส่วนของปคบเองเนี่ยครับในส่วนของกลางในส่วนของกลางเนี่ย
เราก็ได้มีการเอ่อมีการขยายผลนะครับโดย โดยไปถึงผู้ผลิตนะครับ
ซึ่งก็คือบริษัทต่างๆซึ่งหลังจากที่มีการกำหนด
ให้ให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุมแล้ว
บริษัทเหล่านี้นะครับ บริษัทเหล่านี้จะต้องนะครับรายงาน
ปริมาณการผลิตนะครับ ปริมาณการนำเข้า ปริมาณการส่งออกนะครับ
ต่อกรมการค้าภายในนะครับ ซึ่งถ้าไม่รายงานมันก็จะเป็นความผิด
ซึ่งขณะนี้นะครับเราได้มีการขอ เอกสาร นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไม่ว่ากรมการค้าภายในกรมการศุลกากรเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานครับ